เป็นประเด็นร้อนทางการเมืองในวันนี้
เพราะว่ามีคลิปเสียงที่อ้างกันว่าเป็นเสียงของสนชหารือกัน
แต่พาดพิงไปถึงนายกลุงตู่

มันสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้มีการประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

ของเราตอนนี้ก็ทำหน้าที่ทั้งสภาผู้แทนก็คือสสแล้วก็สว

แต่งตั้งคณะกรรมการในองค์กรอิสระ

ในการแต่งตั้ง
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน

ตามกฎหมายใหม่ของกศชเนี่ย
เหลือเจ็ดเหลือแค่เจ็ดคนนะครับ
วาระหกปีคณะกรรมการสัญหาก็

ปรากฏว่าสนชลงมติ

ก็ว่ากันไปตรงนั้นแต่มันให้บังเอิญอย่างนี้ครับ

คลิปหนึ่งถูกเผยแพร่ออกมา

อ้างว่าเป็นการหารือกันของสนช ก็ไม่รู้กี่ท่านล่ะ
แต่หารือกันก่อนที่จะเข้าที่ประชุมใหญ่เนี่ย
ว่าเราอย่าเลือกใครเลย
เพราะนายกไม่แฮปปี้
คือคลิปนี้ความยาวมันประมาณสักเกือบแปดนาที

แฮปปี้กับรายชื่อสิบสี่รายชื่อนี้
มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ปัญหานู้นปัญหานี้

ตั้งแต่ประชุมกันครั้งสุดท้ายแล้วก็

ในวันหยุด ว่า
ท่านนายกท่านไม่แฮปปี้

ท่านก็ต้องการที่จะใช้อำนาจที่ท่านมีอยู่เนี่ย

คือท่านนายกเนี่ยท่านไม่
Happy กับ สิบสี่ รายชื่อนี้

ประการที่หนึ่งและประการที่สองจะเห็นว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับกสทช เยอะเหลือเกิน
เยอะเหลือเกิน โอ้ มา
มันกลายเป็นว่า พอเสร็จแล้วเนี่ยถ้าพวกนี้ ได้เข้าไป
ไอ้ที่จะตามมาก็คือ ที่ปรึกษาต่างๆ มันก็วนกลับไปอาจจะไปตั้ง ผู้ที่ครบ
ระไปแล้วมาเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้ นะ ท่านก็ต้องการ ที่จะเอาข้อมูล ที่ ที่ ดูแล้วอะไรแล้วเพื่อที่จะไปตัดสินใจ ในการพิจารณา ความจริงยาวแปดนาทีนะฮะแต่
ทีนี้พอมีคลิปเสียงแบบนี้ออกมามันก็ร้อนไปถึงพลเอกประยุทธ์ด้วยไงคือถ้าสนช.

ติดใจเท่าไหร่แต่การไม่ผ่าน
เรื่องอะไรสักอย่างโดยอ้างว่านายก หรือว่าจะในทำนองว่านายกสั่งมามี ใบสั่งมาอย่างนี้นะครับ ไม่แฮปปี้ ค่ะ
ประธานสนชนะครับก็ยอมรับว่าได้ฟังเสียงในคลิปแล้ว
สัญหากันไปเสร็จก่อนเรียบร้อยนานแล้ว
ขณะนี้กำลังพิจารณาจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน

เรื่องคลิปเนี่ยก็จะดูว่า มัน มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันคลิปคลิปจริงหรือคลิปตกแต่งหรืออะไรผมไม่ยังไม่ได้ฟันธงในขนาดนั้น แล้วก็ยังไม่ดูตลอดเนี่ย พอดูเสียงก็
ทีนี้มาดูรองนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประวิทย์บ้าง

ว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สนชดำเนินการเองแล้วก็ความเองหรือเปล่า

อันนี้ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูลไม่ได้มีปัญหาอะไร

นักข่าวก็ไปถามนะเพราะเมื่อเย็นนี้
นายกพอเสร็จจากการเป็นประธานประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติแล้วเนี่ย
นายกจะเดินกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไง
แล้วทีนี้พอนักข่าวถามนายกสายหัวค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่รู้เสียงใครก็ไม่รู้
ทีนี้พอนักข่าวถามว่าเราต้องชี้แจงไหมท่าน

เพราะเป็นเสียงใครก็ไม่รู้ไงท่านบอก
ส่วนทางด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าต่อไปต้องมีการสัญหากรรมการกศธชใหม่

เพราะว่าไม่ได้มีระเบียบหรือข้อห้ามอะไร

ส่วนกรรมการกสทชชุดเก่าก็ทำงานต่อไป
กว่าจะมีชุดใหม่มาทำหน้าที่แทน
ดังนั้นการทำงานของกสทชไม่มีปัญหา
แล้วก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องใช้มาตรา สี่สิบ
ในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะ